ประจำปี สองพันสิบเจ็ด กันแล้วเรียบร้อยนะคะ

ซึ่งทุกคนรักเธอมากเลยนะ

ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายไหมที่เข้าไปหนึ่งในห้า

แต่ถ้าสำหรับพี่แล้วเนี่ยพี่พูดไว้ตรงหนึ่ง
ว่าพอสิบหกคนพี่ลุ้นว่าได้แน่
แล้วพี่ก็บอกเลยนะว่าในหนึ่งในสิบคนก็ต้องได้
ไม่ได้นึกถึงทันทีหนึ่งในห้าซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าพี่เนี่ยเสียดายสเปนกับเม็กซิโก

พี่ยังงงอยู่เลยสเปนกับเม็กซิโกหลุดไปได้ยังไง

ในมุมของพี่ม้าที่คล่ำวอร์ดอยู่กับนางงาม

วงการนี้โอ้โหเดี๋ยวว่าใกล้ชิดมั้งแต่สมัยพี่แบบ

ประคองเลยนี่ดูแลมาตลอด

อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่
ที่มันเป็นรูปแบบ
ที่มีมาทั้งหมดหกสิบปี
นี่ครั้งนี้ครั้งที่หกสิบเท่าไหร่

มันมีมาหกสิบปีนี้มันแข็งแรงมากนะ

เทิร์นความงามเขาก็คือต้องสวยแบบนางงามจักรวาล
ก็ต้องสวยแบบนี้เธอลองดูสิ

แบบโคลัมเบีย
โคลัมเบียแบบอะไรอะ

แพทเทิร์นนางงามจักรวาลต้องเป็นยังไง

รูปร่างไม่ใช่ไม่ใช่สูงไม่สูงนี่นะ

ถ้าไม่ได้สูงมากเนี่ยต้องสมส่วนสมส่วนคือมีอกมีเอวมีสะโพก
ต้องสวยอย่างนี้แล้วเธอดูก่อนปีที่แล้วที่ฝรั่งเศสสิ
แต่สวยจริงนะข้างหลัง เห็นไหมแพทเทิร์นเดียวกันไหม
เอามาให้ดูตั้งแต่แรกเลย เออเขา เอารูปให้ดู เออจะใช่รูปร่างดีรูปร่างก็ดีไม่ใช่แบบหน้าสวยอย่างเดียวนะรูปร่างก็ต้องไปด้วยนะ รูปร่างรูป ร่างต้องไปกัน หมดเลยนะผอมได้ แต่ต้องมีเอวมีสะโพก อืม และที่สำคัญนางคุยกับเพื่อนเธอ นางคุยกับเพื่อนนางใน ไลน์ ก่อนที่จะอ่าฮะ คือไม่ ต้องไม่ใช่ผอมเกินไปถูกไหม คุณแม่ใน ไลน์กรุ๊ปของเขา
ประกวดจะเสร็จสิ้นนางก็พิมพ์ให้บอกเพื่อนนางบอกว่าให้ดูแอฟริกาไว้ นี่นี่ไงดิฉันมายืนยันก็ได้ ซึ่ง ซึ่งดิฉันนะ เออก็แบบว่าคือพอเวลาเราดูเนี่ยพอเราดูเสร็จปั๊บเนี่ยสิบหกคนสุดท้ายปุ๊บอย่างนี้ใช่ ไหม ไม่ต้องเนี่ย ก็คุยนะตอนเจ็ดโมง พอสิบ หกคนปุ๊บดิฉันบอกงี้เลย คุณแม่เขาแน่นอน จริงเลย เออ ใส่ แว่นไหม อืม อันนี้เนี่ยเขาคุยกับเพื่อนเขาคุณแม่คุยกับ เพื่อน อ่าฮะ
โมงสี่สิบเจ็ดนาทีในเวลานั้นยัง เลย สวยมากคืออะไรคะ
ใช่สวยมาก คุณขาบางทีก็พิมพ์ตกบ้างบางทีในไลน์
ปีซ้อนแล้วนะปีแรกนี่ ถึงฝรั่งเศสเอามาให้ผมดูเลยตรงนี้เลยเนี่ยนี่เลย พูดถึงฝรั่งเศส
ใครดูนะมึงคนนี้เขาบอกเลยคนนี้
คือหน้าต้องเป็นอย่างนี้ผมนางงามก็ต้องเป็นอย่างนี้แบบโตอย่างนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็รวบตึงอย่างนี้ใช่ไหม
ฟันขาวอย่างนี้เหงือกสีชมพูอย่างนี้แล้วก็บรอนแฮร์อย่างเงี้ยแล้วก็รูปร่างก็ต้องมี

เวลาหันหลังใส่ชุดลาตีนี่สะโพกบาน

คือพูดอย่างนี้คืออย่ามาว่ากันนะ
คือหมายความว่ามันแล้วแต่ตามเนื้อผ้าของคนที่เขาอยู่กับนางงาม

เวลามีคนที่ไม่รู้เนี่ยมาถามว่าอะไรทำไมยังไง
ดังนั้นเราก็ต้องศึกษาสิว่าในเวทีของเขา
เขาต้องการอะไรยังไงแบบไหน
เราก็จะต้องหาคนที่ใช่แบบนี้

ให้เขาเห็นแล้วบอกว่าเขาจึงเลือก
คำถามคำถามเป็นไง
คำถามเนี่ยเราต้องเอาอย่างนี้
ปีนี้เป็นปีที่เขารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิสตรี
เราลืมไปใช่ป่ะเธอก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าในแต่ละปี
ปีปุ๋ยเนี่ยเขาลนลงเกี่ยวกับเรื่องของเด็ก
ดังนั้นปุ๋ยไปตอบคำถามเกี่ยวกับมูลนิธิเด็ก

มันก็ตรงใช่ไหมอันนี้เนี่ยคือสิทธิสตรี
ปีที่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรจำไม่ได้

จะถามอะไรที่มันดูแบบกว้างไป
หรือว่าอะไรที่มันดูยากไป

ให้มาในเรื่องของสิทธิสตรีให้ได้
อย่างเช่นคำถามของมิสอัฟริกา

ฉันอยากจะลนรงค์ให้สิทธิค่าแรงของผู้หญิง

อันนี้คือ ตรงไหมล่ะตามสิทธิสตรีตามสิทธิสตรี ตรงๆเล

ชุดตอนนี้ได้รับการวิภาควิจารณ์เยอะมาก

ชุดที่อาซาว่าทำเนี่ยสวยมาก

ว่าเขาก็ชอบชุดที่เป็นแบบอเมริกันเฉย
ก็คือแบบเรียบธรรมดาแบบนี้
เป็นแบบบางพิ้วแล้วปักทั้งตัวแล้วก็
ให้เข้ารูปเห็นเอวตัวเอสหักโพะ

เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเอวมีเอวไม่ใช่สิ
เขาไม่ได้เป็นคนที่มีเอวคอดมีสะโพกผาย

คุณแม่ช่วยเรื่องเอว

สีก็ควรที่จะเป็นสีอ่อน

สีที่มันไม่กลืนไปกับฉากข้างหลังที่เป็นสีดำ

เมื่อกี้ดูด้านข้างนี่คือแบบเอวเขาแบบอย่างนี้

ก็กรุณาส่งประเภทแบบนี้ไป
ชุดเชิดอะไรก็ได้ให้เป็นไปตามเขา

เราก็แบบทราบซึ้งน้ำใจมากไปชมกันค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้เราก็ประกวดกันเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ แค่รู้สึกก็มีความรู้สึกผิดหวังนิดนึงที่เราไม่ได้ทำได้ เท่าที่ทุกคนคาดหวัง
แต่ว่าเราทำได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนก็ยังมีความสุข
แล้วก็ตอนดูโชว์ก็มีความสุขแล้วก็สนุกด้วย
ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็แสดงกำลังใจ
แล้วก็มาเชียร์ที่ที่ลาสเวกัสด้วย
ก็หวังว่า คราวนี้เราก็จะมีอะไรใหม่
ที่จะให้คนอื่นแบบจับตามองแล้ว

ร้องไห้เลยนะคือเวเนซูเอล่า

นะมึงต้อง แน่ๆพอ ฉันต้องมีติดหนึ่งในสามใช่ไหม

เหมือนบาร์บี้และคุณไปฟังเขาตอบคำถามตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เขาแบบเก่งไล่มาจนถึงแบบว่าครั้งนี้โอ้โห

เรื่องตอบคำถามเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะมันจะเฉือนกันตอนสุดท้าย
เสียดายอันหนึ่งเสียดายอันที่อันที่อันที่พอประกาศสิบหกคนคนแรกคือมาริยา

คุณเป็นนางแบบก็แล้ว

แล้วอยากเป็นอะไร แล้วต่อไปคุณจะทำอะไรต่อ

เรามีเรื่องสิทธิเสรีภาพใช่ไหม

ฉันจะได้ลนรงค์เพื่อที่จะทำให้สิทธิของสตรีในคนไทยของฉันเนี่ย
มันเท่าเทียมกัน คือตอบอีกสักนิดหนึ่ง ขออีกสักหน่อยอะไรแบบนี้ อะไรก็แล้วแต่โยงเข้าไปถึงสิทธิสตรีให้ได้

นี่เรายังเสียดายนะ

เพราะฉันแบบว่าคำบอร์ดอย่างนี้ฉันรู้ว่า
เขาชอบฉันรู้ว่ากรรมการอเมริกันเขาชอบอะไร

มาอันนี้เลยหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้
คนเพชรบุรีเฮแล้วนะคะน้ำแห้ง
แต่ทางใต้ต้องบอกเลยว่าฝนตกหนักมากทีเดียวจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างก็ส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้นั้นหลายจังหวัดจริงๆค่ะถูกน้ำท่วมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช

น้ำท่วมขังแล้วก็น้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่

มีพี่ที่อยู่พัทธลุงก็ส่งข้อความมาบอกรถเมย์เหมือนกันว่า
น้ำท่วมพัทธลุงแล้วรถเมย์ฝนตกไม่หยุดติดต่อกัน สามสี่ วัน

สถานการณ์ที่ยาราเองก็มีฝนตกตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ณตอนนี้ก็ยังคงมีฝนตกตลอด

คาดว่าฝนที่ตกหนักก็จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้

จังหวัดสตูนหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องเป็นวันที่๓
แล้วก็ส่งผลให้น้ำจากคลองดูสนมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนหลายสายเลยทีเดียวนะคะ
จังหวัดเพชรบุรีสถานการณ์ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทางส่วนของถนนเพชรเกษมเองนะคะ
ขาเข้าขาออกก็น้ำแห้งเรียบร้อยแล้ว
ส่วนการสัญจรตอนนี้ภายในเขตเทศบาล
เมืองเพชรบุรีถนนหลักทุกสายในเขตเทศบาล
ตอนนี้น้ำแห้งเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ
กรมอุตุก็บอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวมากนะคะ
ส่วนในภาคใต้เองฝนตกหนักแล้วก็ขึ้นลมแรงบริเวณภาคใต้
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดผ่านปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้
ก็ส่งผลให้วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้ภาคใต้ฝนตกหนักเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ
ช่วงหน้าฉีดพิษงูเข้าร่างนางบอกจะแข็งแรง
ไม่เป็นหวัดเลยสิบห้าปีตายหรือเปล่า

สิพิษงูมันก็ไม่จำเป็นแข็งแรงอยู่แล้ว
ปักซอกคอซะหน่อย มีอยู่แล้ว
ทะลึ่งแล้วล่ะเรา
โอเค ช่วงหน้าค่ะ เอาล่ะมากันต่อนะคะ
ประจวบคิริขันแล้วก็ไปแวะกองบินห้า
ศักระเจ้าพ่อเขาล้อหมวกสารหลักเมือง
ทหารอากาศก็เรียกว่าต้อนรับกันยิ่งใหญ่เลยคุณผู้ชม
ใช้เครื่องบินโชว์พร้อมกับมีทงผืนใหญ่บนท้องฟ้านะคะ
กับระยะทางวิ่งผ่าน หนึ่งพัน กิโลเมตรเรียบร้อยแล้ว
บริจาคตอนนี้ก็แตะสามร้อยสี่สิบล้านแล้วนะคะ
ปัจจุบันก็สามร้อยสี่สิบสามล้านแล้ว
คุณตูนบอดี้แลมก็ออกวิ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ในโครงการ เก้า คนละเก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ก็ระดมทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
โดยวันนี้ก็มีศิลปินมาร่วมก้าวไปด้วย
คือคุณหนุ่มสุรวุฒิไหมกันแล้วก็คุณติ๊กชีโร่ก็ไปด้วย
คุณติ๊กชีโร่ก็บอกว่าวันนี้จะไปร่วมวิ่งกับคุณตูนหนึ่งเซต
ถ้าร่างกายไหวก็อาจจะวิ่งเพิ่มสำหรับกิจกรรมเก้าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่

เราจะเป็นก้าวสำคัญของคนไทยทั้งประเทศที่ได้ร่วมกันทำสิ่งดีเพื่อสังคม
คุณติ๊กชิโร่ก็ได้บอกเอาไว้นะคะก็มีพิธีรับมอบเงินสนับสนุน
ก็เป็นของสมาคมกีฬาจังหวัด ก็อย่างที่บอกไปมีการจัดเตรียมอะไรเต็มที่เลย
คุณตูนเองก็วิ่งผ่านไปก็จะเจอเด็กนี่นี่ในกองบินเมื่อกี้ภาพในกองบิน
ทหารก็ออกมายืนต้อนรับแล้วก็ปรบมือตลอดเส้นทางการวิ่งด้วย
คุณแม่อร่อยไหมคะอร่อยมาก
แฮปปี้เลยอะหอมจังเลยอะ

เล่าเลยค่ะเรื่องนี้คุณหนุ่มต้องยุ่งแล้ว
ข่าวผมหายไปไหนหมดไม่รู้ พูดจริงนะ อ้าวคุณ หนุ่ม

เรื่องนี้คุณหนุ่มต้องยุ่งแล้ววันนี้คุณหนุ่มต้องเล่าเล่า

คุณหนุ่มเล่าค่ะปกติคุณหนุ่มจะไม่ยุ่งไง
วันนี้หนุ่มต้องยุ่ง เรื่องกันแดดไม่บอก
คุณสงกรานเขาออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางคุณแอฟเนี่ยเขาได้มีการออกมา
พูดผ่านสื่อนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
หากระคังเนี่ยยังไม่ตีหมดยก

มีชาวเน็ตเนี่ยบางคนเนี่ยนะฮะที่อยากเห็นคุณแอฟ
คุณสงกรานเนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะฮะ
ก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เชียร์นะครับ
บอกว่าให้สู้นะครับก็เดินหน้าง้อคุณแอฟให้สำเร็จ
แม่ลูกสองลูกแฝดด้วย แม่ชมไงลูกสาว

ซุปตาสาวที่แต่งงานมีลูกไปแล้วนะแต่ว่ายังฮอตอยู่แน่นอน

น้องพายุกับน้องสายฟ้าเนี่ยตอนนี้ก็สองเดือนกว่าแล้ว
นี่ดูตัวสิน่ารักโตแล้ว
เดี๋ยวครบประมาณหกเดือนนี้จะเขาออกจากบ้าน

ใช่แล้วก็กลับมานะคุณแม่ชมกลับมาออกกำลังกาย
จนหุ่นเข้าต้องเข้าที่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอนาง

แม่ชมพ่อน็อตยังอัปเดตนะฮะความหล่อของสองแฝดนะฮะ
น่ารัก ตอนนี้ก็เกือบจะสามเกือบจะสามเดือนนะน่ารักหล่อ
คนหนึ่งเหมือนพ่อนะคนหนึ่งก็เหมือนแม่

ถูกต้องก็คุณกระแตสุภักษรก็ประกาศข่าวดีแล้ว
ตั้งท้องรอบสองแล้วนะคะคนที่สองแล้วถูกต้องเลย
ก็เรียกว่ามีลูกสาวคนแรกกำลังอยู่ในวัยน่ารักนะคะ
ตอนนี้น้องเจ้าขาลูกสาวของคุณแม่สุดเซ็กซี่คุณกระแตสุภักษรนะคะ
กับสามีคุณหลุยอาทิตย์ตอนนี้ก็อายุได้ขวบกว่า
แล้วก็คุณกระแตเองก็กำลังมีข่าวดี
น้องเจ้าขากำลังจะได้เป็นพี่สาวแล้วนะคะ
เมื่อคุณกระแตก็ออกมาโพสต์รูป
ที่น้องเจ้าขากำลังชี้ภาพอันตราซาวน์
คุณแม่กะแตก็กำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ

นี่นะก็น่ารักนะ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณมาริยาด้วยนะ ใช่ใช่ใช่ก็ดีที่สุดแล้ว
เก่งค่ะ มาก อ้าวโอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเวลาหมดแล้วนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ